เลย

คาราบาลเขาจับแจกมอไซค์ไปร้อยคัน
แจกทองล้านไปแล้วสามคน

ไปต่อยอดสร้างอาชีพกันหมดแล้ว

ทำไมยังไม่ส่งฝามาลุ้นโชคกันอีก

โอกาสดีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยนะพี่น้อง

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

สำหรับมอเตอร์ไซค์ลาย limited edition
เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพแจกกันไปยาวๆ

คุณขาบาวแดงสิบบาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ได้ลุ้นทั้งรถมอเตอร์ไซค์ได้ลุ้นทั้งทองล้าน

แล้วเราเองก็อิจฉาเหมือนกันที่เห็นคนได้เป็นเศรษฐีทอง

หลายคนอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อยากเป็นอะไร
มันอยู่ที่หัวจิตหัวใจนะ บางครั้งบางคราว ใช่

อยากเป็นนั้นอยากเป็นนี้ท่องเอาไว้ พูดเอาไว้พูดเอาไว้ในใจอยากจะเป็นเศรษฐีใช่ไหมงั้น คุณพูดตามผมฉันนะสิ โอเคโอเค ท่องยังไงท่องยังไงว่าใช่
ฉันนะสิ อะงั้นลองเลย ใครอยากเป็นเศรษฐี ใครอยากได้มอไซค์ ใครอยากได้ทองล้าน ใครอยากถูกลอตเตอรี่ ใครอยากเป็นหมา เก่งเก่ง ฉันนะสิ โอเคมา ฉันนะสิฉันนะสิ ฉันนะสิฉันนะสิ ฉันนะสิฉันนะสิ ฉันนะสิฉันนะสิ คุณนะสิคุณนะสิ
เตรียมมาดีพวกคุณเตรียมมาดี ไร้สาระกันพอแล้ว โอ้ไปดูอะไรมีสาระดีกว่า เออ อ่า

กติการ่วมสนุกกับกิจกรรมนี้เลย
ง่ายย้ำกันอีกแล้วนะคะ

ส่งมาทางไหนล่ะที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้

โห ได้เวลา

โกยเลยโกยเลย

เหนือใต้ออกตกจังหวัดอะไรจะอยู่ภาคไหน

นาทีนี้ค่ะ

ได้แล้ว

จากจังหวัดอุดรธานี
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
ง่ายๆ เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที